คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดระยองหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยถูกคู่อริบุกมาหาแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
เขามีเหล็กขูดชาร์ฟนะฮะคว้าขึ้นมาเนี่ยแทงใส่ฝั่งนั้นเข้าไปตายไปหนึ่งนะฮะ
มีคนเจ็บอีกหนึ่งไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ

อีก
นี่เป็นจังหวะที่แทงกันไปแล้วนะนี่ตอนต้นนะฮะ
จะเห็นว่าคนที่ชื่อเอ็มที่เป็นมือแทงถูกสี่คนนี้นี่มายืนยืนกันอยู่เห็นไหมฮะ
เขาเป็นนี่คนที่อยู่บ้านหลังนี้กำลังนั่งทำหมูแดดเดียวอยู่
แล้วคู่อริเนี่ยมาสี่คนมาหาที่หน้าบ้าน
พอเรียกออกมาแล้วมีการคุยกันคุยกันไปคุยกันมาสี่คนนี้ ผลักฝั่งในเอ็มเนี่ยล้มลง
แล้วก็รุมเลยนะฮะทั้งหมัดเท้าเข่าศอกนี่เตะกระทืบแบบไม่ยั้งเลย

จังหวะตรงนี้เนี่ยเอ็มที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะ
โดนสี่ลุมหนึ่งอยู่คว้าเหล็กขูดชาร์ฟขึ้นมา
ค่ะ แทงสวนใส่เข้าไปโดนอาคมเข้าไปนะฮะ อ๋อ
อาคมนี่ตายนะฮะมีชาวบ้านแถวนั้นก็มาช่วยกันแยก
แล้วก็หยิบเหล็กมาทิ้งใช่ไหมอ่านี่เหล็กอันนี้ที่แทง
ใส่อาคมเข้าไป อาคมนี่ตายนะ นะฮะ ขออภัยฮะสุริยาตายสุริยาตายขออภัยสุริยานี่ตายอาคมนี่เจ็บ อาคมเนี่ยถูกกัดนิ้ว แต่อาคมเนี่ยคือคู่กรณีโดยตรงกับเอ็ม อืม ค่ะ
อาคมเนี่ยพาพวกมานี่สุริยา พาเพื่อนมาตายว่างั้นเลย
สุริยาแสงจันทร์อายุยี่สิบแปดปีนะครับคือที่เอาเหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าไปอะ
มันเข้าหน้าอกเลยฮะ อุ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าฝั่งซ้ายอะนั่นไง
ทะลุหัวใจเลย คือหลังจากที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุ โอ้โห
ก็มาถึงที่เกิดเหตุพยายามช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
แต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วนะฮะ
อีกคนนึงที่เจ็บก็ชื่อนายอาคมนะครับอายุสามสิบแปดนะครับ
อาคมนี่ถูกกัดเข้าที่นิ้วนะฮะ ค่ะ
ตอนที่กำลังไปแย่งเหล็กขูดชาร์ปออกจากเอ็มมือแทง
มีผู้หญิงในคลิปนะฮะพยายามเข้ามาช่วยห้ามกันด้วยนะครับ
คือพอคนเริ่มมาเนี่ยฝั่งสี่คนที่มาเนี่ย
หนี ส่วนตัวคนที่ เป็นมือแทงที่ถูกทำร้ายก่อนนะฮะ

ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะฮะ
แต่เอ็มก็บอกผมก็สะบักสบอมเหมือนกัน
โดนเข้าไปตอนแรกเนี่ยโอ้โหทั้งใบหน้าทั้งปากนี่แบบเลือดออกเต็มไปหมด
นี่เอ็มเขาสารภาพว่าเขาแทงจริงนะเขาแทงใส่สุริยาจนเสียชีวิตจริง
แต่เขาถูกรุมก่อนเขาบอกเขาทำไปเพราะป้องกันตัว
โอ้โหดูหน้าเห็นไหมฮะ ที่ตอนแรกโดนใส่เข้าไป
ทุ่มเมื่อคืนนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุก่อนนะฮะ
บนถนน ในหมู่บ้านที่ห่างจากบ้านของในเอ็ม สักร้อยเมตร
นี่ยังมีรองเท้าแตะ
ของนายอาคมที่เสียชีวิตนะฮะ ที่บาดเจ็บ สุริยาหรือ ขออภัยสุริยาผมก็จำแต่อาคมสุริยาที่เสียชีวิต
อันนี้รองเท้าของสุริยา รองเท้าแตะเขายังยังถูกเนี่ยวางกองทิ้งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
โอ้โหเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มนะ ส่วนที่สพปลวกแดงเนี่ย
วันนี้ตำรวจคุมตัวในเอ็มนะกลับมาจากการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
จังหวะที่ตำรวจคุมตัวออกมาตรงนี้นะฮะคุณเนติชาวก็เลยได้โอกาสขอสอบถามหน่อยเลย
ว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันก่อนจะเกิดเหตุถึงขั้นแทงกันตาย
ในเอ็มเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหากับนายอาคมคนเจ็บที่เขากัดนิ้วเมื่อคืน นะที่โรงงาน
อันนี้เขาอ้างนะเขาบอกว่าอาคมเนี่ยชอบเอาเรื่องของเขาไปพูดเสียหายหาย
เมื่อคืนนี้ อาคมก็เลยมาหาเขาที่บ้าน แล้วพาพวกมาด้วยรวมเป็นสี่คน
ทีแรกตอนมาถึงอ้างว่าจะมาขอเคลียร์
พอตัวของนายเอ็มออกมาจากบ้าน เอ็มอ้างว่ายังไม่ทันได้คุยเลย
กลุ่มอาคมเนี่ยพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาก่อนเลย

เขาก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัว คว้าเหล็กขูดชาร์ปมาแล้วก็แทงใส่เข้าไป
จนตายจังหวะแบบแทงใส่ไปก่อน
โหแล้วมันเข้าหน้าอกข้างซ้ายนะฮะตัดคั่วหัวใจเลยครับ
ผมที่เขามารุมทำร้ายผมผมก็เลยป้องกันตัวประมาณนี้ครับ
ผมก็เลยไม่ได้ว่าแทงหรอกพี่ผมยังไม่ได้แทงอะไรเลยครับ
แค่แบบมันมันชุนละมุนกันผมพยายามดึงออกจากเสื้อ

แต่พวกเขามาตะลุมบอลผมผมก็เลยล้ม

เอ็มเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจแทงเขาพยายามดึงเหล็กออกจากเสื้อ
แม่แต่มันปักเข้าหน้าอกเลยนะ

คือป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อนี่จังหวะตรงนี้นี่แหละ

ก่อเหตุแบบไหนอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีญาติของเอ็มนะฮะ
เขาก็เอาโพสต์
มันมีข้อความหนึ่งที่เอ็มเนี่ยโพสต์ภาพตัวเองนี่กำลัง ดูดชานมไข่มุกอยู่
แล้วมีข้อความนี่คุณอรัชพร กูบอกเลยมึงเล่นผิดคนแล้ว โอ้โห
อันนี้เนี่ยบักบอดีเหรอ อืมคนไม่ดีเหรอคะ?
แล้วก็มีข้อความอีกโพสต์นึงนะญาติบอกเอ็มโพสต์เอาไว้
บอกก่อนที่จะมาหาผมพวกคุณหัดใช้ปืนที่มียี่ห้อกว่านี้หน่อย
ปืนยิงปลาผมไม่เอานะ แล้วอันนั้นคือ รูป ภาพอะไรเนี่ย
ที่เขาโพสต์เอาไว้ เราก็ไม่รู้
เพราะว่าเขาทำหมูแดดเดียวเนี่ย เลยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยพวกเนื้อหมูอะไรของเขาหรือเปล่าเนี่ย

คือสองโพสต์เนี้ยญาติของเอ็มบอกว่าเอ็มเนี่ยโพสต์เอาไว้
ก่อนที่ฝั่งของอาคมจะบุกมาหาที่บ้านหนึ่งวัน
ซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีส่วนหรือเปล่า
ทำให้ฝั่งของอาคมที่เป็นคู่อริของเอ็มเนี่ยมาหาที่บ้าน
เพราะเอ็มบอกเขามีปัญหากันที่โรงงานใช่ไหม
แต่ญาติก็เชื่อว่าเอ็มคงไม่มีเจตนาจะถึงขั้นแทงคนตาย
เพราะนิสัยส่วนตัวเอ็มก็ไม่เคยทะเลาะกับใครอยู่แล้ว
ต้องดูฝั่งคู่กรณีด้วยนะฮะ
ฝั่งนั้นมีคนเจ็บคนตายนะครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าจากภาพในกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเนี่ย
มีไปรุมเขาก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ

วันนี้ฝั่งคู่กรณีของเอ็มมาให้ปากคำกับตำรวจนะฮะก็มากันสามคนแล้วครับ
เพราะว่าคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว อาคมคนเจ็บนี่ถูก เอ็มนี่กัดเข้าไปที่นิ้ว
ตอนที่ไปแย่งเหล็กขูดชาร์ป นี่ฮะ อายุสามสิบแปดปีอีกคนนึงคือสุริยานี่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
มีคมสรรอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยชื่อยันยงอายุสามสิบสองนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น ก็ที่เป็นลุมเตะ ลุมต่อยทางเอ็มเขา
เพราะว่าตำรวจบอกตรวจสอบจากพยานหลักฐานต่างแล้วพบว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
มาด้วยมาเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
ทีนี้คนที่เป็นคนสำคัญของเรื่องคืออาคมที่ฝั่งของเอ็ม
ที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นมือแทงมือกัดเนี่ยนะ
บอกว่าอาคมเนี่ยบุกมาก่อน มีเรื่องบาดหมางกันที่โรงงาน

เขาขอยืนยันว่าเขาไม่เคยแขวะไม่เคยหาเรื่องเอ็มนะ
มีแต่เอ็มนั่นแหละขู่จะตามฆ่า
อย่างที่โพสต์ที่เห็นเนี่ยเขาเลยกลัวไง
เมื่อคืนนี้ อาคมบอกผมก็เลยตัดสินใจ ไปเคลียร์กับเอ็มดีกว่า

ไม่คิดว่าจะถูกเอ็มเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต

ไปตั้งหลายคนนะพี่ ที่ทำงาน ผมก็ผมกลัวตาย
ไงเขาบอกเขาจะฆ่าผม เอออย่างนี้อย่างนี้เหมือน
พาสุริยาไปตายด้วยไหมพี่ ไม่ผมอันนี้ผม
ไม่ให้เข้าไปผมจะไปเคลียร์เอง
เขาก็นั่งกินเหล้าอยู่ไกลเป็นเป็นกิโลสองกิโลนั่นแหละแต่
ไม่รู้เขาวิ่งไปตอนไหนแต่แค่นั้นเองผมขอโทษนะครับ
ว่า น้องเขาก็อยาก โทรหาผมว่า เขาก็อยากไปกับผม อยากไปช่วย ในความ
เขามีปัญหากันก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้เอ็มนี่เคยตีหัวมัน ครับ ตีหัวไอ้คนตายเนี่ยครับผม เอ็มไม่เคยตีหัวพี่หรอ
อ้าวนี่อาคมเขาบอกเขาไม่เคยมีเรื่องด้วยนะ
มีแต่เอ็มนั่นแหละที่มาหาเรื่องเขา

อู้นี่ เอ็มนี่ลิเวอร์พูลนะ

เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งยังให้การไม่ตรงกันนะฮะเดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อ
แต่ที่แน่เนี่ยคือฝั่งเอ็มเนี่ยไปแทงเขาตายค่ะนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ที่โรงพยาบาลระยองนะครับ ญาติไปติดต่อขอรับศพของนายสุริยา
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดมหาสรคาม นี่คือสุริยานะครับ
เราก็ได้คุยกับแม่ของสุริยานะฮะมารอรับศพลูกชาย นะตอนนี้รอรับศพลูกชายอยู่ที่บ้านที่มหาสารคาม
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ย มีปัญหามีเรื่องกับเอ็มนานมาแล้ว
เมื่อวานนี้ลูกชายบอกว่าพี่ในกลุ่มซึ่งก็คืออาคมมาแหละ มีปัญหากับเอ็มอีก
คือสุริยาก็เคยมี แต่รอบหลังเนี่ยคืออาคม แล้วสุริยาเนี่ย โทรมาคุยกับแม่
บอก เนี่ยเพื่อพี่ในกลุ่มนัดไปเคลียร์กับเอ็มที่บ้าน เขาก็เลยขอตามไปด้วย
แล้วไปถึงเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับแม่บอกมันก็มีการรุมกันแต่ลูกเขาเนี่ยความจริงไม่เกี่ยวนะ
ไปโดนลูกหลงถูกแทงเสียชีวิต

ลวกแดงนะฮะตำรวจบอกว่าตอนนี้ทางฝั่งของคนตายคนเจ็บก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นใช่ไหมสามคน
อีกคนนึงไม่ได้แจ้งข้อหาส่วนในเอ็มนะฮะ
เอ็มนัทพงศ์ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
นี่นะฮะเดี๋ยวจะส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดระยองก่อน
ที่เหลือการต่อสู้คดีก็ว่ากันไปในแต่ละฝั่งนะครับ